คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็ส่งข้อความไลน์มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองรวมถึงสภาพอากาศด้วยอ่าใช่
ครับเมื่อกี้เห็นหน้าจอนิดนึงคุณผู้ชมบอกว่าหยุดอยู่บ้านช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ใช่เป็นโซโลแกนที่เราเคยจดจำได้ตั้งแต่ช่วงแรกที่เกิดสถานการณ์โควิด
อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้อีกครั้งบางคนไม่ไปไหนอยู่บ้านแต่บางคนออกจากบ้านก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ
เพราะครึ่งวันเช้าเนี่ยอากาศจะร้อนแต่บ่ายถึงค่ำแล้วเนี่ยฝนตกหลายพื้นที่
รวมถึงเตือนเกษตรกรให้เฝ้าระวังเรื่องศัตรูพืชโรคระบาดด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนที่ตกในฤดูแรงแบบนี้

ก็หลายคนยิ้มได้นะคะแต่หารู้ไหมว่าสภาพอากาศร้อนปนฝนแบบนี้ค่ะ
ทำให้มีหนอนนะคะกัดกินพืชผลค่ะคุณผู้ชม
เหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีอากาศร้อนมีฝนบางพื้นที่
เกษตรกรห้ามเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะ
ต้องฉวยโอกาสนี้นะคะโอกาสที่แดดจัดตากเมล็ดพันธุ์ให้แห้งก่อนเก็บทำพันธุ์ค่ะ
และใช้วัสดุคลุมหน้าดินกันน้ำระเหยขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
อากาศร้อนปนฝนเกษตรกรควรดูแลโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ให้อากาศถ่ายเท
ต้องใส่ใจตรวจวัดคุณภาพน้ำกันด้วยค่ะพื้นที่ริมทะเลจุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนภาคใต้สภาพอากาศร้อนปนฝนจุดใดไม่มีฝนเนี่ย
ควรให้น้ำพืชอย่างสม่ำเสมอค่ะระวังศัตรูพืชจำพวกน้อน
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะในระยะนี้นะคะสภาพอากาศในทวีปยุโรปเนี่ยแปรปรวนต่อเนื่องค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูนี่เลยค่ะที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
แทนที่จะมีดอกไม้นะคะในช่วงฤดูใบไม้ผลิ
แต่กลับเป็นแบบนี้ค่ะต้นไม้แข็งเป็นน้ำแข็งแบบนี้
ดอกไม้เนี่ยต้องอยู่ภายใต้น้ำแข็งร่วงโรยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งต้นไม้เนี่ยแทนที่จะออกดอกผลนะคะออกดอกออกผลให้เก็บเกี่ยวไม่มีแล้วค่ะในช่วงนี้
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้เนี่ย
เป็นลมนะคะที่พัดมาจากคั่วโลกเหนือปกคลุมทวีปยุโรปนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ ก็มีภาพแปลกตาให้คุณผู้ชม